ใช่หุ่นฟางยักษ์ค่ะคุณค่ะ
ต้องบอกว่านี่คือการรวมเอาหุ่นยักษ์ใหญ่ยิ่

ให้เกียรติหุ่นฟางดิฉันด้วยเรียกเป็นภาษากลางเออ
เรียกมันว่ากิ้งก่ายักษ์ดีกว่า

โอ้กระป๋อมบักเบิ้ม น้องหนูเดินแม่กระป๋อมกระป๋อม นี่ไม่ใช่กระป๋อมเมื่อสักครู่

มีไก่มีควายหลายสิ่งนะคะ

หลายตัวจริงคุณผู้ชมกว่าสิบแปดตัวค่ะ
ที่เขาปั้นขึ้นมาทำขึ้นมานะคะ

ให้เป็นจุดที่เอาไว้ถ่ายรูปเก๋สวยกัน

อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ตำบลหนองระเวียงจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนนี้นะเริ่มมีนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เป็นคนไทยชาวต่างชาติค่อยมาแล้ว
ทยอยมากันเพราะช่วงนี้ช่วงปิดเทอมด้วย

ได้รับการตอบรับอย่างมากมายทีเดียว

เขาเปิดให้ชมกันแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

เพราะฉะนั้นนี่นะอยากจะให้ได้มากัน
เพราะว่าเขาตั้งใจจัดทำจริง
ตัวเนี่ยกว่าจะเป็นหนึ่งตัวได้นี่นะ
ใช้เวลาไม่ง่ายนะไม่นานด้วยนะคุณ

ขยับได้ด้วยอะ น้องควาย

มีมากมายหลายตัวทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เรียกได้ว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจจริง

มีหลายอย่างใครอยากที่จะไปชมไปถ่ายรูปไปเห็นของจริงนะจ๊ะ
อยู่ที่ศูนย์หนองระเวียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานตำบลหนองระเวียงอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ จำสถานที่เอาไว้นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมน้องหนูเขาน่าจะชอบ
มากน้องหนูนี่มีความสุขมากเลยนะ